เมื่อคืนนี้ที่ชลบุรีมีเหตุสลดเกิดขึ้นนะคะ น้องๆนักกีฬาบาสเกตบอลเขาก็เล่นกีฬากันตามปกติ ปรากฏว่าลูกบาสเนี่ยมันกระเด้งไปตรงกำแพง มีน้องคนนึงเป็นชาวรัสเซียนะคะ เป็นนักกีฬานี่แหละอายุ สิบเก้า ไปเก็บลูกบาส แต่ด้วยความที่น้องก็ตัวเปียกเปียกด้วยเหงื่อค่ะ พอไปเก็บปุ๊บอ้าวโดนไฟช็อต เหมือนกับตรงนั้นมันมีไฟรั่วอยู่ พยายามจะปั๊มหัวใจ พยายามจะรีบนำส่งโรงพยาบาล แต่สุดท้าย
กู้ภัยช่วยกันปฐมพยาบาลปั๊มหัวใจนายอเล็กซี่โซโบเลฟเป็นชาวรัสเซียอายุ สิบเก้า ปีค่ะ คือตอนนั้นเนี่ยหายใจรวยรินเพราะถูกไฟช็อต ที่บริเวณรั้วเหล็กกั้นตรงบริเวณสนามบาสเกตบอล รีบนำส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายคือเสียชีวิตเนี่ยตรงนี้ที่เราวงกลมสีแดงเอาไว้ให้ ไอืม ฟมัน
รั่ว น้องโดนไฟช็อตจนเสียชีวิตอะค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนประมาณสี่ทุ่มตำรวจสภ.บางละมุงลงพื้นที่ไปตรวจสอบเป็นลานกีฬาในซอยสุขุมวิทพัทยาสิบห้าหรือซอยหนองเกตใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีตรงกันข้ามกับวิทยาลัยเทคนิคพัทยานะคะเพื่อนผู้เสียชีวิตนายภูบดินทร์ทองเสืออายุยี่สิบเล่าให้
ที่นี่ประจำเลยใช่ไหมครับ ใช่ครับปกติซ้อมประจำอยู่แล้วครับ แล้วที่นี่ไฟรั่วเยอะมากครับ แทบทุกเสาเลยโดยเฉพาะ ห้องเปิดไฟข้างใน ไฟรั่วเยอะมาก
สวิตช์มันมันสายไฟมันมันที่มันขาดเลยมันเยอะมากครับถ้า
แล้วมันเป็นห้องทึบถ้าเกิดว่ามีใครเป็นอะไรไปข้างใน

ไม่ได้ล้มครับติดอยู่ประมาณสักเกือบเกือบเกือบสิบวิ
ครับผมแล้วก็น้องชายก็ไปดึงออกมา
ตำรวจก็เลยบอกว่าสันนิษฐานเบื้องต้นก็คือ
ไฟรั่วตรงจุดเชื่อมต่อสายไฟฟ้า
และพันทับด้วยเทปพันสายไฟ
แล้วก็มีการรั่วใกล้กับรั้วเหล็ก

นี่ไงเห็นไหมมีมีสายไฟโผล่มาเลยเห็นไหมเนี่ย

จนทำให้มีคนเสียชีวิตเนี่ย ตรงนี้ใครรับผิดชอบเหรอ ฝ่ายไหนรับผิดชอบเหรอ ครับ สนามของเทศบาลเมืองพัทยาใช่ไหม เนี่ยค่ะ
คือมันต้องมีคนรับผิดชอบอะค่ะ
แล้วมันก็ต้องดูให้ชัดด้วยว่าตกลงรั่วไม่รั่ว รั่วแบบไหนยังไงนะฮะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วนะฮะ
คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเราก็ไปดูเจ้าหน้าที่ด้วยนะวันนี้นะ
นี่เวลากลางวันนี่จะเป็นตรงนี้เลยนะฮะมีเสาไฟแล้วก็มีรั้วเหล็กอยู่
ทางเจ้าหน้าที่ตอนนี้เอาป้ายมาปิดงดใช้สนามชั่วคราวก่อนนะครับ
ต้องตรวจสอบก่อนว่าไฟเนี่ยรั่วตรงไหนยังไง
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคพัทยาก็มาตรวจสอบมากับพนักงานสอบสวนสพบังละมุงด้วย
เพื่อมาดูว่าไฟฟ้ารั่วจริงไหมและใครต้องรับผิดชอบ
นี่เสาต้นนี้เนี่ยจะเป็นเสาที่ติดตั้งสปอร์ตไลท์ ค่ะ
นี่นะฮะ ทางเจ้าหน้าที่ก็เอาเครื่องตรวจสอบระบบไฟฟ้าแล้วก็รถกระเช้าเนี่ยขึ้นไปตรวจสอบนะครับ
เป็นโครงเสาเหล็กสูงสิบเมตร แล้วก็ติดตั้งไฟสปอร์ตไลท์เอาไว้สามดวง
เริ่มตรวจสอบตั้งแต่จุดต่อสายไฟใต้โคนเสาเลยนะฮะ
ไปจนถึงไฟสปอร์ตไลท์บนยอดเสาที่มีอยู่สามดวง
เจ้าหน้าที่ก็ปล่อยกระแสไฟไปเลยนะเมื่อคืนตอนเกิดเหตุต้องตัดไฟไปก่อน
พอปล่อยกระแสไฟขึ้นไปเนี่ยเพื่อหาที่มาของไฟรั่ว
พบว่ามีกระแสไฟรั่วที่เสาจริงนะครับ
เห็นไหมฮะพอจิ้มไปดูนี่ไฟมันขึ้นเลย ปกติที่เสาต้องไม่มีไฟ

น้องเมื่อวานเล่นบาสตัวเปียกมาเก็บลูกบาสใช่ไหม โดนเข้าไปเนี่ยหู
แล้วเสาไฟอย่างนี้เนี่ยโอ้โหท่านผู้ชมครับถามว่าเอาแล้วไฟมันรั่วมาจากไหน
มันรั่วมาจากสปอร์ตไลท์หนึ่งดวงนะฮะที่ติดอยู่สามดวงด้านบนเสาอะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าบอกว่าไอ้สปอร์ตไลท์ที่ติดอยู่เนี่ย
นี่เห็นไหมข้างบนเนี่ย นี่ก็ติดแบบไม่ได้มาตรฐานนะ
มีไฟรั่วจริงจากโครงนะครับโครงเสา ไฟฟ้าที่เป็น ภายในสนามกีฬาตรงนี้นะครับ
ซึ่งเป็นทรัพย์สินของเมืองพัทยามีจุดต่อสายนะครับ
จุดต่อสายยังไม่ได้มาตรฐานนะครับไม่ได้อยู่ในจุดต่อมีกล่องต่อสายไฟ
ยังเป็นลักษณะต่อแบบด้านนอกอยู่นะครับถ้าฝนตกหรืออะไร ก็จะทำให้เกิดอันตรายได้
ขณะที่ทาง นายมาโนธหนองใหญ่รองนายกเมืองพัทยานะครับบอกว่า
ตอนนี้ทางเมืองพัทยายังไม่ได้ประสานไปยังครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะครับ
ศพยังอยู่ที่โรงพยาบาลครับเดี๋ยวต้องรอการชนสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอน
นี่คือน้องที่เสียชีวิตนะฮะ แล้วก็จะส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยไปเจรจากับครอบครัว
เกี่ยวกับการเยียวยาช่วยเหลือตามขั้นตอนต่อไป ส่วนเรื่องสนามกีฬา ทางเมืองพัทยายืนยันว่าสนามบาสสนามที่เกิดเหตุ
อยู่ในความรับผิดชอบของเมืองพัทยาจริงนะฮะ ก็เป็นสนามที่ทุกคนสามารถมาใช้มาเล่นได้ และยืนยันว่าทุกอย่างเป็นไปตามมาตรฐาน ค่ะ
เมื่อต้นเดือนเพิ่งจัดแข่งบาสไปนะ เอาแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนล่ะ ทางเมืองพัทยาบอกว่าคาดว่าเป็นเหตุสุดวิสัย
สนามนี้ครับโดยเฉพาะสนามเนี่ยเมื่อต้นเดือนเนี่ยเรามีการแข่งขันบาสที่นี่นะครับแล้วก็มีการเช็ค ไฟแสงสว่างกันเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีการเช็คความปลอดภัยเนี่ยเพราะเสาไฟไฮแม็กที่นี่เนี่ยมีประมาณสามต้นนะครับถ้าเป็นไฟแสงสว่างที่ที่ผ่านมาตรฐานของสนามบาสนะครับแล้วก็ คนที่มาใช้ที่นี่เป็น
มรมบาสนะครับก็มีการตรวจสอบอยู่ตลอดเวลาในในการ ใช้แสงสว่างนะครับเพราะว่าบริเวณนี้ส่วนมากจะเล่นตอนกลางคืน คือทางเมืองพัทยาก็ยืนยันว่าสนามเนี่ยได้มาตรฐาน แต่การไฟฟ้าบอกว่าเอาละส่วนอื่นก็ว่ากันไปแต่ว่าไอ้สปอตไลท์ในเสาที่เกิดเหตุเนี่ยมันต่อไว้ไม่ได้มาตรฐาน นี่เห็นไหมท่านผู้ชมก็ส่งข้อความเข้ามาบอกเห็นตามภาพแล้วเนี่ย คือมันเป็นการต่อสายแล้วเอาท่อออกแล้วก็ อืม